มาถึงหนังเรื่องนี้หนังแอคชั่นจริงคุณผู้ชมฮะ โอ้โห
ขับมาอยู่ดีดีมีกระบะตามหลังมากระบะเนี่ยใช้ปืนรัวยิงเลยนะ
เสียหลักตกข้างทางไปในไร่อ้อยโอ้โหแล้วฝั่งคนก่อเหตุยังไม่หนำใจ

โอ้โห
ฟังเสียงเร่งเครื่องยนต์สิคุณผู้ชมฮะ เออ เสียงไล่บี้เลยนะ
ใช่ไง คือต้องแค้นจัดจริงนะ เออหรือมันมีอะไรอะ
มันมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่าคุณผู้ชมก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไล่ฟังไปนะคุณผู้ชมฮะ เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยขับกระบะ
ซึ่งเป็นป่าอ้อยด้วยครับหลังเกิดเหตุตำรวจสพหนองแสงไปตรวจสอบ
เป็นทางหลวงชนบทระหว่างบ้านดงสำราญชัยบ้านแสงทองในตำบลหนองแสง
ฮะนี่เหรอ โอ้โห ใช่ฮะ คนแรกเนี่ยชื่อนายสุภโชคอายุยี่สิบหกปี
ก็ฟกช้ำตามตัวแล้วยังมึนหัวอยู่ด้วย
ส่วนทางขวาเนี่ยคุณผู้ชม ชื่อนุ่นหรือว่านางสาวพลอยชมพูอายุสิบเก้าปี
โดนยิงที่หลังต้นคอด้านซ้ายครับ กระสุนฝังในด้วยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง โอ้โห
โดนนำตัวส่งโรงพยาบาลไป เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ ยี่สิบเก้า กันยา
คนเจ็บก็คือสุประโชคเนี่ยขับรถเก๋งนิสสันซิลฟี่สีแดงมากับพลอยชมพูก็คือนุ่น
จะมุ่งหน้าไปอำเภอกุมภาวะปีครับ ครับ
ระหว่างขับไปก็มีกระบะคนร้ายไม่ทราบทะเบียนนะขับตามมาตามมากระชั้นชิดเลย
จนขับมาถึงบ้านดงสำราญชัย กระบะเนี่ยมีคนอยู่ในนั้นใช้อาวุธปืนยิงใส่รถเก๋งไปสี่นัดครับ
กระสุนพุ่งเจาะกระโปรงท้ายรถเก่งนิสสันไปสองนัดอีกหนึ่งนัด อ่า
เข้าหลังต้นคอของนุ่นนะนุ่นบาดเจ็บไป
พอมาถึงตรงโค้งห้วยน้ำคล้องเนี่ย เก๋งนิสสันเสียหลักคุณผู้ชมฮะ
แผงกั้นอย่างที่บอกตกข้างทาง
รวมระยะทางที่ขับไล่กันมาหกกิโลเมตร

ทั้งสุภโชคทั้งพลอยชมพู
หนีออกจากรถเก๋งวิ่งหนีเข้าไปแอบในป่าอ้อยครับ

พลอยชมพูเห็นแสงไฟอยู่

เจอเถียงนาชาวบ้านครับห่างออกไปสามร้อยเมตร

ก็โทรแจ้งตำรวจแล้วก็บอกให้ช่วยตามหาแฟนหนุ่มด้วย

แล้วก็ตะโกนเรียกสุประโชคสุประโชค

โอ้โหเมื่อกี้นี่ที่ดอมเล่านี่สภาพ
นะทั้งพลอยชมพูสุภโชคนี่โอ้โห

ดีนะไปเจอชาวบ้านมาช่วยเหลือไป

รถเก๋งพังยับเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะ
เนี่ยกระจกแตกเกือบรอบคันอะ แล้วในห้องโดยสาร ครับ
มันมีรอยเลือดอยู่ที่เบาะหน้าซ้ายข้างหน้านี่คือโอ้โห
ล้อเลอะฉีกไปหมดเลยเนี่ยนะคะ แล้วมันมีหัวกระสุนไม่ทราบขนาดตกอยู่หัวหนึ่งด้วย
ตรงที่พักเท้าฝั่งคนขับเนี่ยก็มีรอยกระสุนสองรูที่ฝากระโปรงหลัง
กระจกหน้าแตกเอามีรูกระสุนอีกสามรูอุ้ยสภาพ ของรถนี่ยับไปหมดจริงอะอืม
ชาวบ้านคนที่ช่วยเหลือคุณพลอยชมพูเนี่ยชื่อคุณอนุรักษ์ครับ
บอกว่าตอนนั้นเขาก็นอนเฝ้าวัวเฝ้าควายอยู่ที่เถียงนา ค่ะ
ได้ยินเสียงอย่างที่ผมบอกแอนแอนนึกว่ารถแข่งกัน
นึกว่าเสียงรถแข่งกันไม่นานนะครับ
คุณอนุรักษ์บอกว่าได้ยินเสียงปืนดังมาสี่นัดปั้ง
แล้วก็ได้ยินเสียงรถเสียหลักตกข้างทางไป
รถอีกคันเนี่ยขับเลยไปแล้วก็วนกลับรถมานะ
กลับมากระหน่ำยิงซ้ำที่รถอีกสามนัดครับนี่พี่อนุรักษ์เขาเล่าให้ฟัง
แล้วก็ได้ยินเสียงตะโกนด่าโวยวายโวยวายแล้วก็ยิงตามไปอีกสองนัด
ก่อนจะเห็นรถกระบะคันนั้นขับหลบหนีไป
ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง
พี่อนุรักษ์ก็เจอคนเจ็บมาขอความช่วยเหลือครับ

จากอุดรน้องมาเที่ยวอยู่วัดบ้านตาด
เขาก็ตามยิ่งมากแกก็ไม่รู้ว่าเหตุเหตุอัน
เสียงปืนเสียงระเบิดมั้ย บ่ค่ะเสียงปืนเลยล่ะค่ะ

คือตอนนี้สุประโชคคนเจ็บผู้ชายอยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหม

สุปโชคเนี่ยเป็นพ่อค้าขายของออนไลน์

มเอกชนแห่งหนึ่งในตัวเมืองอุดรได้ปีกว่าแล้ว
ดอมถามจริงอยากจะรู้แล้วต้องมาจนถึงจุดนี้
มันเป็นเพราะอะไรไล่ยิงกันถึงขนาดนี้
คือถ้าถามน้าเบนทองน้าก็บอกน้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ

สุประโชคเนี่ยขับรถเก๋งของแม่นะ
พาแฟนสาวก็คือพลอยชมพูจะไปเที่ยวภูฝอยลม อ่า
แต่ปมก่อเหตุไม่รู้จริงนะไม่รู้นะ
ถามอาการสุภโชคตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ย
แพทย์บอกเลือดออกในสมองครับโอ้น่าห่วง
ต้องดูอาการว่าต้องผ่าตัดหรือเปล่านะ
นี่สุภโชคขนาดนี้แล้วพลอยชมพูแฟน
ลอยชมพูเนี่ยโดนยิงที่หลังต้นคอใช่ไหมพี่น้ำแข็ง

แล้วก็คุณน้าเบนทองเนี่ยวิงวอนเจ้าหน้าที่นะ
เร่งสืบสวนหาสาเหตุแล้วก็ไปจับกลุ่มคนร้ายมา

นี่ฟังดอมอ่านข่าวมาถึงตรงนี้ตั้งนาน

คือตำรวจเขาต้องตั้งเอาไว้สักนิดสักหน่อยไหมล่ะ

หรือว่าขัดแย้งธุรกิจมืดหรือเปล่า

หรืออาจจะเป็นเหตุซึ่งหน้าแบบขับรถเฉียวกันหรือเปล่า
ถ้าเกิดเฉียวกันนี่ขนาดนี้นี่อาฆาตแค้นชัดเลยนะ
แต่เท่าที่ดูไม่น่าจะเป็นเหตุซึ่งหน้า

ไม่ใช่แบบจำรถผิดยิงผิดคันอะไรแบบนี้ใช่ไหม

ไม่รู้เหมือนกันอะ เออ